นักกีฬาไทยก็สามารถประเดิมเหรียญทองได้แล้วในการแข่งขันวันที่สอง
ซึ่งสามารถคว้ามาได้ถึงสองเหรียญทองด้วยค่ะ
ถือเป็นวันที่สองของการชิงเหรียญทองค่ะ
ยิงปืนประเภทปืนยาวอัดลมสิบเมตร

ชิงชนะเลิศนะคะวีรพลหมั่นสิงค่ะทำได้ สองร้อยสี่สิบหกจุดเก้า คะแนนค่ะ
ก็เฉินชนะอับดุลลาสุลต่านจากสหรัฐอารับเอมิเรตไป ศูนย์จุดเจ็ด คะแนน
คว้าเหรียญทองแรกของทัพนักกีฬาไทยนะคะในเอเชียนพาราเกมหนนี้
ส่วนเหรียญทองแดงเป็นของจีนค่ะ หลังจากคว้าเหรียญทองวีรพลก็บอกนะคะ
ดีใจที่สามารถทำเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาไทยได้แล้วก็เป็นเหรียญทองแรกของตัวเองด้วย
ส่วนเงินรางวัลที่ได้รับจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติก็บอกว่าจะมอบให้กับคุณแม่ค่ะ
ขณะที่พงศกรปายอนะคะก็โชว์ฟอร์มสมราคานักกีฬาวิวแชร์ดีกรีเหรียญทอง
พาราลิมปิกเกม สองพันสิบหก ด้วยการเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ
โดยพงศกรทำได้เวลา หนึ่ง นาที สี่สิบสามจุดหกหนึ่ง วินาที
เฉือนชนะยูพยอนฮุนจากเกาหลีใต้เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งหก วินาทีเท่านั้น
นะคะก็คว้าเหรียญทองเหรียญที่สองให้กับทัพพาราไทยนะคะส่วนเหรียญทองแดงเป็นของจีน
ซึ่งถ้ามาดูสรุปเหรียญล่าสุดนะคะ ณ ตอนนี้ไทยคว้าไป สอง เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน สิบเอ็ด เหรียญทองแดงนะคะ
รั้งอันดับที่สิบบนตารางเหรียญค่ะส่วนจีนนำมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะคว้าไปแล้วสี่สิบสามเหรียญทองค่ะ
ไปดูเจสกีชิงแชมป์โลก สองพันสิบแปด ที่รัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกาวันสุดท้ายนะคะ
เด็กชายอคิน นิพัฒน์เจริญ นักแข่งวัยเพียงแค่ สิบสาม ปีค่ะ สามารถคว้ารองแชมป์โลก รุ่นเยาวชนฟรีสไตล์นะคะ
ทำคะแนนรวมได้ ยี่สิบห้าจุดห้า คะแนน ก็เลยทำให้นะตอนนี้นะคะทีมไทยค่ะได้ทั้งหมด เก้า แชมป์โลก เก้า รองแชมป์โลก
แล้วก็อันดับที่สามไปเจ็ดตำแหน่งด้วยกันนะคะเป็นผลงานที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของเจ็ตสกีไทยด้วยค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีลุ้นคว้าถ้วยคะแนนรวมนะคะก็แข่งกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็คูเวตซึ่งจะมีการประกาศในภายหลังค่ะ
ไปปิดท้ายกันที่สีสันจากการแข่งขันฟุตบอลลีกสูงสุดของจอร์เจียนะคะ มีสุนัขจรจัดลงมาวิ่งในสนามค่ะในเกมที่ดีลากอรี่เจอกับตอร์ปิโดคูไตซี่ค่ะ
แล้วก็จากภาพที่เห็นนะคะดูเหมือนว่าเจ้าสุนัขอยากจะเล่นกับผู้รักษาประตูของทีมตอร์ปิโดค่ะไม่ยอมออกจากสนามเกมการแข่งขันก็เลยต้องหยุดไปกว่าสองนาทีด้วยกันนะคะ
และสุดท้ายก็เป็นผู้เล่นของทั้งสองทีมค่ะที่เข้ามาช่วยกันต้อนเจ้าสุนัขตัวนี้ออกจากสนามไปนะเล่นสนุกเลย
เพลินสองนาทีก็หยุดการแข่งขันกันไปนะคะและกลับมาแข่งขันกันต่อจบลงด้วยผลเสมอกันค่ะ